ส่วนเหตุการณ์นี้ที่พิศนุโลกค่ะมีสาวรุ่นพี่นัดเคลียร์สาวรุ่นน้อง
เพราะรุ่นพี่บอกว่าก็รุ่นน้องคนนี้เวลารับหลังเนี่ยเรียกรุ่นพี่ว่าอี
เรียกอีแล้วด่าลับหลังตลอดเลยแต่คุณผู้ชมพอเดาออกใช่ไหมคะ
นัดเคลียร์แล้วผลสุดท้ายมันจะออกมาเป็นยังไงมันลงไม้ลงมือกันนะคะ
นี่คือการตอบแทนที่มึงตอบแทนกูอะกูไม่อยากจะทำนะ ถ้ากูไม่สัญญากับแม่นะมึงไม่เหลือชีวิต
นี่ค่ะผู้หญิงรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงรุ่นน้อง
รุ่นน้องที่ถูกทำร้ายร่างกายนี่อายุเพิ่งสิบห้าปีเองนะคะ
ลากไปลานดินหน้าบ้านเตะ เตะเข้าหน้าถีบ
คือรุ่นน้องเขาไม่สู้เลยนะคะเขาได้แต่ยกมือไหว้ขอให้หยุด
แล้วโดนตบสั่งสอนแบบปิดท้ายไปอีกอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเก้า มีนาคมในพื้นที่หมู่ สิบสาม ตำบลดอนทอง อำเภอเมืองพิษณุโลก
หลังเกิดเรื่องน้องที่ถูกทำร้ายไปแจ้งความนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะน้องยังเป็นเยาวชนน้องที่ถูกทำร้ายขอเรียกว่าน้องข้าวก็แล้วกัน
เพื่อให้ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
ผู้ก่อเหตุยังคงอยู่ในพื้นที่
นางสาวฟ้าอายุยี่สิบห้า มือตบ

ในวิวเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
นางสาวนิวจริงแล้วเป็นคนที่มีเรื่องกับน้องคนเจ็บนะคะ
นางสาวส้มเป็นคนถ่ายคลิป
ทั้งทีมโดนเรียกมาสอบปากคำที่โรงพัก
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุบอกว่าเหตุการณ์มันเริ่มมาจาก

ซึ่งก่อนหน้านี้เคยช่วยเหลือกันมาตลอด

รักน้องข้าวเหมือนน้องสาวแท้
ให้พักอาศัยช่วยหางานให้ทำ

มีแฟนแบบเหมือนกับคบหากับผู้ชายคุยกับผู้ชายหลายคนเธอก็เป็นห่วง
ไปด้วยความหวังดีแต่น้องข้าวไม่พอใจขอแยกออกไปอยู่ข้างนอกเอง
ต่อมาแฟนสาวของผู้ชายที่น้องข้าวไปแอบคบซ้อน
ทักไปหาพวกเธอว่าน้องข้าวพูดจาไม่ดีเลย
เรียกพวกเธอรับหลังว่าอีแล้วก็ต่อว่าพวกเธอต่างนานา
ก็เลยนัดน้องข้าวมาสอบถาม น้องข้าวก็ยอมรับว่าพูดแบบนั้นจริง
พอยอมรับปุ๊บก็เลยทะเลาะกันทีเนี้ยนางสาวฟ้าโมโหแทนเพื่อน
พุ่งไปตบ ฟ้ามือตบบอกโมโหแทนเพื่อนโอ้โหเลยไปตบไปเตะ

ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรน้องคือจะตั้งใจแบบจะคุยกันก่อน
แต่พอดีพี่ฟ้าเขาถามว่า แบบยังไงอะด่าจริงใช่ไหม
น้องก็ยอมรับต่อหน้าว่าด่าจริงว่าเรียกจริง
แล้วก็ด่าจริงจริงว่าจริงจริงก็เลยม้าเขาก็เลยแบบ
มาฟ้าเขาก็เลยแบบระงับสติอารมณ์ไม่อยู่
คือเหมือนแบบเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะหนูรู้นิสัยเขาว่าเขาเป็นคนยังไง
คือเขาเป็นคนที่ปากร้ายและชอบด่าใครรับหลัง
แล้วทีนี้มันดันมาเห็นหลักฐานโดยที่น้องพิมพ์เอง
เป็นตัวหนังสือที่น้องพิมพ์เป็นของแชทของน้อง

ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่าจริงแล้วพอเป็นข่าว
ทักไปหาน้องข้าวเพื่อขอโทษ นะคะแต่น้องข้าวบล็อกทุกอย่าง เลย ไม่รับ โทรศัพท์ ด้วยแล้ววันนี้ก็ เลยต้องมาให้ ปากคำกับ ตำรวจ ยอมรับ ว่า ทำผิดไปแล้ว รู้เท่าไม่ถึง การอารมณ์ ชั่ววูบ เขายอมรับต่อ หน้าเลยว่าเขาเรียกหนู ใช่หนู ก็เลยแบบว่ามันเป็น อารมณ์ชั่ว วูบอะพี่ มันก็เลย ทำไปเลยอะทั้ง ที่เคย เคยอยู่ด้วยกันอะไปเที่ยวไหน ก็ไป ด้วยกันกินก็กินด้วยกันอะแล้วพอไปอยู่กับอีกฝั่ง ก็มาเรียก
ผู้กำกับการสพเมืองพิศนุโลกค่ะพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ
ก็เลยบอกว่าส่งน้องที่เสียหายไปตรวจร่างกายนะคะ

ก็จะนำผลการตรวจร่างกายมาประกอบสำนวนคดี

ก็จะมีการแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
แต่ถ้าตกลงกันได้ไกลเกลียกันได้ยอมความกันได้อะไรแบบนี้
มันก็จะว่ากันอีกลักษณะหนึ่ง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางน้องผู้เสียหายเขาบอกว่า
เขาไม่ไกลเกลี่ยเขาไม่ยอมความ
เขายืนยันว่าจะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายให้ถึงที่สุดค่ะ